ส่วนเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าและชัดเจนแล้วนะครับ
กรณีที่มีคนเกี่ยวย่าถูกแทงและถูกปาดคอจนตายนะครับ
วันนี้จับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เขาบอกว่าคือเขาทำเพื่อป้องกันตัว
เสียใจนะแต่ไม่ได้รู้สึกผิด ค่ะอ้าว

ไม่ได้คิดว่าเขาจะตายไม่ได้กล่าวว่าเอาให้ถึงตายครับ
เป็นวินาทีที่คุมตัวในพลหรือว่าในจตุพรอายุห้าสิบห้าครับ
ที่ก่อเหตุฆ่านายพิรศักดิ์อายุห้าสิบ
คือใช้มีดปาดคอนะฮะแล้วก็มีแทงด้วย
คือแผลที่ร่างของผู้ตายเนี่ยเยอะมาก
เจอทั้งที่ท้ายทอยโหนกแก้มต้นคอแผ่นหลัง
คือตายในบ้านพักหน้าศูนย์หม่อนไหม
ในพื้นที่ธวัฒน์บุรีที่ร้อยเอ็ดครับ
จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อวานนี้
ตำรวจธวัฒน์บุรีจับกลุ่มตัวในพลได้ครับ
ที่หน้าเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม

ไปจับคนก่อเหตุได้ที่มหาสารคาม
กำลังจะเดินทางไปไหนหรือเปล่า นั่น
และผมพาคุณผู้ชมมาตามหาคำตอบครับ

คนก่อเหตุอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่สิบ กิโลเมตร
ใส่ชุดกางเกงขายาวสีส้มเสื้อยืดสีเขียว
เสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลหมวกสีเขียว

หมวกสีเขียวกางเกงสีส้มนั่นนะฮะ
แล้วก็มีเสื้อคลุมด้วย และมีถุงผ้าหนึ่งใบ อ่า

หนึ่งในนั้นหักครับ เป็นมีดที่ด้ามหัก
เล่มนี้ ด้านขวาแล้วมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ด้วย นี่นะ โอ้โอ้โห

ไอ้ด้ามที่มีคราบเลือดเปื้อนนั่นแหละ
เขาบอกว่านี่แหละมีดที่ผมใช้ฆ่าคน

เขาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาเกี่ยวย่าในรั้วบ้านเขา

เพราะว่าเห็นว่าผู้ตายมาพร้อมกับเคียวเกี่ยวย่า
แต่ผู้ตายมีอาชีพคือรับจ้างเกี่ยวย่านะครับ

ในการเป็นเครื่องมือทำมาหากินใช่ไหม
แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมาแบบนี้สงสัยจะมาฆ่าเขาแน่
ก็เลยป้องกันตัวแทงสวนไปด้วยมีดทำครัวจนแน่นิ่ง

ที่ผ่านมาเขาบอกเขาเคยทะเลาะกับผู้ตายมาแล้ว
เรื่องบ้านแต่ไม่ได้ขยายความ

แล้วยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้ตาย

เจ้าตัวเนี่ยสารภาพแล้วมีบางช่วง
นักข่าวของเราบอกว่าสังเกตดูสีหน้าเขานะครับ
สารภาพพร้อมกับใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม
ดูฮะเหมือนมีอมยิ้มอะ
อ้าวเนี่ยฮะมีหัวเราะอีก หัวเราะออกมาด้วยนะ

หลังจากก่อเหตุเขาบอกว่าตั้งใจจะเดินเท้า
มุ่งหน้าไปหาพี่ชายที่โคราช
นี่หรือเปล่าเลยทำให้จากที่ร้อยเอ็ดธวัฒน์บุรี

คือจะเดินไปหาพี่ชายที่โคราช
ไม่นั่งรถด้วยนะครับเดินเท้านะฮะ
กิโลจากจุดเกิดเหตุที่ไปจับตัวได้
เขาแวะนอนวัดข้างทางหนึ่งคืน
แล้ววันนี้เตรียมเดินทางต่อแต่ก็ถูกจับ

ค้นดูมีกระเป๋าเป้ใช่ไหมครับ
ในนั้นมีกระเป๋าแล้วเจอรูปเด็กผู้หญิง

เขาอ้างว่านั่นเป็นรูปของลูกสาว
เกิดกับเมียเก่าที่เลิกกันไปแล้ว
คิดถึงลูกสาวมากก็เลยเก็บรูปเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกระเป๋าสตางค์ของเขานะครับ ตำรวจถามว่าเสียใจไหมกับที่ทำลงไป พยักหน้าครับ บอกว่าเสีย อืม

แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ยังกินยารักษาอยู่

ทำไมจะก่อเหตุขึ้นมา อะไรเป็นสาเหตุ ไม่รู้เลย ไม่รู้นี่แปลว่าไง ไม่รู้ตัวขณะที่ทำ

ตอบคำถามตำรวจแล้วก็ยิ้มครับ

คือถามว่าทำไปทำไมไม่รู้
ตำรวจก็พยายามถามว่าที่ไม่รู้คือไม่รู้อะไร

หรือยังไงได้คำตอบเป็นรอยยิ้ม
เอาละครับก็ว่ากันไปตามกฎหมาย

เป็นบ้านของในพลคนก่อเหตุ

แล้วในบ้านข้าวของกระจัดกระจายครับ

ส่วนพื้นที่หลังบ้านเนี่ยมีทางเดินเท้า
ทะลุไปที่บ้านของผู้ตายได้

ชาวบ้านเขาคาดว่าผู้ตายน่าจะเดินลัด
ตัดมาทางนี้เพื่อจะไปเกี่ยวย่า

ทีนี้พี่สาวผู้ตายชื่อว่า

ออกไปเกี่ยวย่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า

ทะลุไปผ่าน บ้านของ ตาพลเขานั่นแหละยี่สิบปีแล้วเหรอฮะ

มาบอกตรงนี้ตอนนี้ว่าอ้าว
กลายเป็นว่าสองคนนี้มีอาการป่วยทางจิตครับ

แล้วน้องชายเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยนะฮะ

อาจจะเข้าใจผิด ว่าน้องกำลังด่าหรือเปล่า อา

มาฆ่าหรือเปล่า เนี่ยครับ

มั่นใจแต่แรกคนที่ทำน่าจะเป็นในพล

เพราะหลังจากเกิดเหตุหายตัวไปไหนก็ไม่รู้

เคยเกิดเหตุฆ่าพ่อคาบ้านมาก่อน

ปีที่แล้วมีก่อเหตุแทงชาวบ้าน

ใช่เขาก็คนไม่เต็มอยู่รออยู่แล้วไง

ก็ทำโมโหอะไรนิดหน่อยแกก็ทำอย่างนี้อย่างนี้

ก็ด่าไปตามภาษาของแกนั่นแหละ

เพราะไฟเขาติดไฟไว้อยู่
ไอ้คนนี้น่าจะว่าไอ้น้องชายฉันน่ะ

นั่นคือพี่สาวผู้ตายนะครับทีนี้อีกหนึ่งคน
เป็นญาติของในพลคนก่อเหตุ

หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยที่ว่ามีคนถูกฆ่าตาย

เรื่องที่เขาเคยฆ่าเพราะถูกพ่อด่า

ซึ่งตอนนั้นก็คือมีอาการป่วยทางจิตอยู่แล้ว

ทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์มากขึ้นเลยนะ
ยันบอกว่ายังกินยาอ๋อยานั่นน่าจะเป็นยารักษาบำบัดอาการป่วยทาง จิต ค่ะ
ญาติบอกว่าหลังจากที่พ่อตาย ยี่สิบหก ปีก่อนแม่ตายตามอีกคน
คราวนี้ไม่มีใครคอยพาไปรับยารักษา
พี่น้องก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวอยู่ต่างที่ต่างถิ่น
หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นพี่ชายที่เขาบอกว่าอยู่ที่โคราชที่จะไปหาใช่ไหมฮะ

แล้วบ้านที่เกิดเหตุก็คือชาวบ้านช่วยกันปลูกขึ้นมา
สร้างบ้านเพลิงพักหลังนั้น
จุดที่มันเป็นทางเดินเข้าไปลองกลับไปดูบ้านของนายพลอีกสักครั้งก็ได้
บ้านหลังนั้นคือชาวบ้านช่วยกันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ในพลเขาอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับคนที่ไปเจอศพคนแรกเลย
บอกว่าตอนนั้นเดินไปดูต้นไม้จะเอาไม้มาทำกระท่อมเลี้ยงวัว
ขากลับจู่หมามันเห่าฮะ
แล้วดูสภาพโพลเพลน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยจุดนี้เห็นไหม ใช่ อืม
พักของในพลที่จะตัดออกไปแล้วก็ไปเจอบ้านของผู้ตายได้
ตัดออกไปป่าด้านหลังนะฮะ หมาเห่าเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
เขาเลยถอยหลังเพราะหางตามันเหลือบเห็นเหมือนกัน
เจอคนตายก็เลยรีบไปแจ้งพี่สาวของผู้ตายเพราะรู้ว่าอ๋อ
คนนี้คือใครในหมู่บ้าน แล้วก็เลยแจ้งตำรวจ
ได้คุยกับพระสงฆ์ด้วยครับ ประธานที่พักสงฆ์วัดใหม่ชัยวารี
พระอาจารย์ธนิตท่านเล่าว่าเมื่อวานช่วงบ่ายโมงเห็นในพลเดินเข้ามาที่วัด
เหมือนจะมาขอข้าวกินแต่ว่าไม่ได้มีญาติโยมอยู่ก็เห็นว่าเดินกลับไป
ก็เป็นแบบนี้ปกติที่ผ่านมาในพลก็คือคนก่อเหตุนะครับ
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครไม่มีใครสนใจเพราะเหมือนว่าเขาก็เป็นคนสติไม่ค่อยดี
สุดท้ายก็ไม่คิดนะว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
จากหลักฐานของกลางต่างว่าตรงกันไหมเพื่อยืนยันให้ชัด
แล้วก็คงจะแจ้งข้อหาดำเนินการตามกฎหมายแต่พอมีเรื่องเกี่ยวกับป่วยทางจิตเนี่ย
อันนี้ก็ต้องว่ากันในกระบวนการบำบัดรักษาด้วย
ตรวจพิสูจน์ให้ได้ชัดเจนว่าป่วยจริงหรือไม่อย่างไร
ถ้าใช่ก็ต้องบำบัดรักษาส่วนขั้นตอนทางกฎหมายก็จะเดินหน้าต่อไป
หลังจากที่บำบัดรักษาหายส่วนศพของผู้ตายอยู่ระหว่างชนะสูตรนะฮะ
เตรียมรับกลับไปบำเพ็ญกุศลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ ค่ะ